ปราจีนบุรีค่ะตำรวจเร่งล่าตัวแม่คลอดลูก
ชักโครกจนเสียชีวิตภายในห้องน้ำของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
โดยจุดเกิดเหตุเป็นห้องน้ำในบริษัทค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านนาอำเภอกบินบุรี
พบศพทารกเพศชายน้ำหนักประมาณ สามพัน กรัมนะคะ
นอนคว่ำหน้าอยู่ในชักโครกห้องน้ำหญิงสายรกเนี่ยยังคาอยู่เลยค่ะ
ตำรวจสพกบินบุรีก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลกบินบุรี
ด้านพันธุ์ตำรวจตรีวิทูลวงใหญ่สารวัตรสอบสวนสพกบินบุรีบอกว่า
สอบสวนเบื้องต้นแล้วทางโรงงานยังปิดบังข้อมูล
แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมืออะไรกับพนักงานสอบสวนเลยนะคะ
ก็อาจจะกลัวความผิดกฎหมายแรงงานก็ได้
ให้พนักงานมีท้องเข้ากะทำงานในตอนกลางคืน
ก็จะมีการขอความร่วมมือกับอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรี
ในการเข้าตรวจสอบโรงงานเพื่อหาตัวผู้กระทำความผิดค่ะ
แต่จากการสอบปากคำพยานนะคะพบว่าช่วงเที่ยงคืนเนี่ย
มีพนักงานที่กำลังตั้งท้องมาขอลางานกระทันหัน
เพราะสภาพร่างกายไม่ไหวเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบสวนนะคะ